เรื่องโควิดมันก็กลายเป็นเรื่องดราม่า
เพราะอะไรคะคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบ
แน่นอนว่าเขาต้องได้รับการเยียวยา
เขาต้องได้รับการดูแลจากรัฐบาล

ไซต์เราไม่ทิ้งกันไปรับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน

อีกหนึ่งรายที่พบปัญหาจากอะไรตั้งแต่ด่านแรกก็ไม่ผ่าน
และจากระบบคัดกรองของมาตรการนี้นะคะโดยมีการโพสต์บอก
ได้รับการตอบกลับจากระบบบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์
เนื่องจากท่านเป็นเกษตรกรเข้าใจค่ะเพราะเอาจริงคุณผู้ชมต้องตั้งหลักนะ
เข้าใจแบบนี้นะคะว่าไอ้ห้าพันบาทสามเดือนเนี่ยที่ช่วยเหลือตรงนี้
ใช่ค่ะ ที่ประกอบอาชีพอิสระแปลว่ากลุ่มเกษตรกรไม่เข้าข่าย
ท่านไม่มีสิทธิ์เนื่องจากท่านเป็นเกษตรกร แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
คนนี้เขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นเกษตรกรใช่เขาไม่ได้เป็นเกษตรกร
แต่มาบอกว่าเขาเป็นเกษตรกรได้ไงเขามีอาชีพบริการรับจ้างอิสระค้าขาย
ไม่เคยมีไร่นาเป็นของตัวเองไม่เคยประกอบอาชีพเกษตรกรมาก่อนเลย
นี่เป็นปัญหาตรงเรื่องของกระบวนการการคัดกรองคนที่จะเข้าเกณฑ์
ที่จะได้รับเงินห้าพันบาทคุณนึกออกไหม
กลายเป็นประเด็นนะมันไปติดขัดตรงไหนแล้วจะบอกว่า
คือไปตรวจสอบให้ดีแล้วค่อยใช้ครั้งต่อไปได้ไหม
อีกคนหนึ่งอันนี้ถูกปฏิเสธบอกว่าเป็นเกษตร
ทั้งที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรนะอีกรายหนึ่งค่ะถูกปฏิเสธ
เนื่องจากระบบแจ้งบอกว่าเป็นนักศึกษา ทั้งที่จบมานานแล้ว
คือไปบอกว่าเขาเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเกณฑ์เนี่ยคือคนที่จะได้รับเงินเนี่ย
ก็คือประกอบอาชีพอิสระแล้วอายุต้องมากกว่า สิบแปด ปี
เนี่ยไปบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาอายุน้อยกว่าสิบแปดปี
เขาบอกว่าเขาจบมานานแล้วนะเดี๋ยวนะทานโทษ
คุณผู้ชมทีนี้แหละประเด็นที่มันเกิดขึ้นแน่นอน
ว่าคนที่เขาตั้งใจเขาอยากได้เงินเนี่ย
กลายเป็นว่าเขาไม่พอใจค่ะ
หลายคนบอกว่ามันมีความหวังนะตั้งแต่รัฐบาลประกาศ
หลายคนบอกว่าไอ้เงินก้อนนี้แหละเป็นเงินที่จะมาต่อชีวิตของฉัน
ตั้งใจหมายมั่นปั้นมือว่าได้รับแน่เท่านั้นแหละค่ะ
พอไม่ได้อะ มันเหมือนสิ้นหวังอะคุณนึกออกไหม
เพราะบางคนเขาไม่มีเงินใช้มาเป็นเดือนแล้วนะ

ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยตั้งคำถามกลับไปที่รัฐบาลว่า
มาตรการระบบคัดกรองมันสามารถทำงานได้จริงหรือเปล่า
เพราะคุณคะคุณนึกออกไหมขวดมันมีปากขวด
ก่อนที่จะไปอยู่ในขวดเนี่ยก็ต้องผ่านระบบคัดกรอง

ไอ้ตรงนี้ปากขวดตรงนี้คุณไม่ได้เข้าไปอยู่ในขวดเนี่ย
แปลว่าคุณไม่ได้นะแปลว่าคุณไม่ได้นะคะ
ล่าสุดค่ะคุณลวรนแสงสนิทโคศกของกระทรวงการคลังนะคะ
แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสสคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะ
บอกว่าแต่ละปีหัวหน้าครัวเรือนที่เป็นเกษตรกร
อันนี้มาเป็นเกษตรแล้ว คือกลุ่มแรกผ่านไปคนละประเด็นแล้วนะ
ประเด็นกลุ่มแรกก็คือคนที่เป็นอาชีพอิสระนอกประกันสังคม
ทีนี้กลุ่มที่สองเกษตรกรล่ะเขารอรอรับความช่วยเหลืออยู่นะคะ
คุณลวรนบอกว่าแต่ละปีหัวหน้าครอบครัวที่เป็นเกษตรกร
จะนำรายชื่อสมาชิกครัวเรือนอื่นมาขึ้นทะเบียน
เป็นรายครอบครัวเพื่อรับสิทธิ์ความช่วยเหลือด้านการเกษตร
หากผู้ขอรับสิทธิ์ประกอบอาชีพอย่างอื่นไม่ได้รับการช่วยเหลือ ก็คือ
ไม่ได้ทำอาชีพเกษตรแล้วเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ขอรับเงิน ห้าพัน บาท
ที่ หน้าเว็บไซต์ได้ซึ่งเป็นเมนูเพิ่มเติมให้อุทธรณ์ภายในสัปดาห์นี้
สัปดาห์หน้าระหว่างนี้จะตรวจสอบผู้ที่ลงทะเบียน
มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนให้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ผ่านการคัดกรองกลุ่มแรก
กลุ่มที่มีอาชีพอิสระนะคะ อุทธรณ์ได้ อุทธรณ์ได้นะคะ
ส่วนกรณีที่ระบบแจ้งว่าเป็นนักศึกษาไม่สามารถรับสิทธิ์ได้
ว่าผู้ลงทะเบียนอาจจะเรียนปริญญาโทอยู่
หากจะรับเงิน ห้าพัน บาทก็สามารถอุทธรณ์ได้เช่นเดียวกัน
ใช่บางคนจบปริญญาตรีแล้วไงแล้วก็ทำงานด้วยเรียนไปด้วยมาต่อ

แต่ตรวจพบว่าเป็นนักศึกษาก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้
ทั้งที่อายุก็เกินแล้วก็เป็นอาชีพอิสระด้วยนะคะ
เอาล่ะสองกลุ่มนี้นะคะสามารถอุทธรณ์ได้ค่ะ
ปัจจุบันหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีเมนูให้เลือก
เมนูคือลงทะเบียนมาตรการตรวจสอบสถานะ
ยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยสัปดาห์หน้าจะมีเมนูใหม่ขึ้นมา

จะมีเมนูใหม่ให้ยื่นอุทธรณ์เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งเมนู
ก็กลายเป็นหกเมนูไปหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน

ท่านจะตรวจสอบอะไรกดปุ่มนั้นเลย
อุทธรณ์ใช่ไหมกดเลยค่ะกดเลยนะคะ
ส่วนประชาชนที่ตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทยไม่แจกเงินทุกอาชีพ
ทุกคนเหมือนประเทศญี่ปุ่นและสิงคโปร์ที่เขาทำกัน
เรื่องนี้ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชาญกฤษเดชวิทักษ์
ตอบสั้นบอกว่าการที่จะเอาเงินมาอุดหนุนประชาชน
แปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องมีรายได้ของรัฐ
คือการเก็บภาษีมากรายได้จากประชาชนเนี่ยมันต่าง
ภาษีที่เราเก็บก็ไม่เท่ากันไม่เท่าญี่ปุ่นไม่เท่าสิงคโปร์
เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีเดียวกันจะใช้วิธีการเดียวกัน
มันเป็นไปไม่ได้เพราะฐานะประเทศพัฒนา
คือเราอยู่ในฐานะประเทศพัฒนาถูกไหมกำลังพัฒนา
ช่วยแบบนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะคะพร้อมกับบอกด้วยว่าเร็วนี้
รัฐบาลจะออกมาตรการช่วยเหลือนักศึกษาแรงงานก่อสร้าง
รวมถึงภาคเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบด้วยเดี๋ยวรอดูนะคะ
เพราะฉะนั้นสองคนที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเกษตรกร
แต่ระบบแจ้งบอกว่าเป็นเกษตรกรคุณลวรนบอกว่า
ตอนที่ครัวเรือนมาแจ้งเนี่ยแจ้งบัญชีรายชื่อครัวเรือนเนี่ย
คุณอาจจะเป็นหนึ่งในครอบครัวนั้นไงกลายเป็นว่าคุณติดรากแหก
กลายเป็นเกษตรกรไปด้วยทั้งที่คุณไม่ได้เป็นนะคะเพราะฉะนั้นอุทธรณ์ได้
เริ่มแล้ววันนี้วันนี้ราชการแล้วเนาะน่าจะเปิดแล้วน่าจะแก้น่าจะแก้ให้ได้อุทธรณ์แล้วคนนี้นะคะ